อาหารไทย วันนี้ผมก็ขอเตือนนิดนึงว่าอาหารไทยไม่ว่าจะรับรองแขกต่างประเทศ
หรือการบริโภคภายในประเทศก็ตาม ฝากไปถึงร้านค้าร้าน อาหารทุกร้านด้วย
กรุณาลดน้ำตาลลงมาหน่อยนะค่อนข้างจะรสชาติค่อนข้างจะหวาน
คนไทยจะติดหวานเกินไปแล้ว แล้วมันก็ทำลายสุขภาพไง
นั้นเรื่องอะไรก็ตามที่เราป้องกันตัวเองได้ก็ควรจะป้องกันซะ
ก็ขอความมือกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายต่างด้วยในทุกระดับนะครับ

ก็เลยไปล่อน้ำตาลแทนมันไม่ใช่อะนะ รสชาติของเรา น้ำตาล
วันนี้เราก็คิดค้นหลายอย่างขึ้นมาเช่นผลิตภัณฑ์ย่าหวาน
เพื่อใช้แทนน้ำตาลในการปรุงอาหารก็ลองไปทดสอบดูซิว่ามันใช้ได้ไหม นะ
ย่าหวานเราก็มีในประเทศเราเป็นจำนวนมากนะครับ
จะได้สร้างอุตสาหกรรมประเภทนี้ขึ้นมาอีกนะ ฝากไปด้วยนะ
ทั้งเครื่องดื่มน้ำอัดลมอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
มันทำให้สุขภาพคนไทยนั้นอ่อนแอลงนะครับ